นูต่อไปก็น่ากินเหมือนกันนะรูปร่างหน้าตามันแปลกนะ
แต่กลิ่นมันยังไงยังไงอยู่นะ
เดินอยู่ลมแรงมากเราก็นึกว่าเหม็นรอย
สรุปมันคือเต้าหู้เหม็นหรือเช่าโต้ฟูคือเหม็นมาก
พ่อค้าบอกว่าต้องลองนะของขึ้นชื่อไม่อร่อย
พ่อค้ายินดีคืนตังค์นั่นถ้วยนี้ห้าสิบ

แต่ข้างในมันนุ่มอยู่นี่คือเต้าหู้เหม็นค่ะคุณ

ชื่อมันอาจจะดูแปลกกลิ่นมันอาจจะแปลก
แต่พ่อค้าบอกว่าไม่ร้อยไม่คิดตังค์นะ

นึกว่าของทอดธรรมดากุ้ยช่ายทอดอะไรทอด
แต่นี่มันคือเต้าหู้เหม็น เขาบอกว่ากลิ่นของมันเหม็น เหม็นสมชื่อเลย คือจริงๆอะเมนูเนี้ยมันเป็นเมนูทางจีนคุณ ดิฉันน่ะเคยเห็น เฮ้ย เต้าหู้เหม็นเหรอ อ้าวก็ตามชื่อแล้ว อ๋อ
พวกสตรีทฟู้ดจีนที่เขารีวิวกันเขาจะมีพวกเมนูเนี่ยเต้าหู้เหม็นแบบนี้
คือพ่อค้าคนจีนเขาบอกว่าต้องลองเลยเมนูนี้ไม่อร่อยยินดีคืนเงิน
มันเป็นเมนูขึ้นชื่อของเมืองฉางซาประเทศจีนและไอ้ที่สีดำดำเนี่ย
คือเต้าหู้เขาเป็นสีดำ เพราะว่าเต้าหู้เขาเนี่ยเขาจะเอาไปหมัก ไปหมักกับน้ำเกลือแล้ว ก็หน่อไม้ฤดูหนาวโคจิแล้วก็เห็ดหอมก็ เลยทำให้สีมันเปลี่ยนไปแบบนี้พอ สีมันเปลี่ยนไป ค่ะ อืมอืม อ๋อ เออ เออค่ะ
แล้วเขาไปทอดขายมันเหมือนเต้าหู้หมักอะคุณ พอทอดเสร็จก็กินกับน้ำจิ้มกับซอส คือเอาจริงๆนะเต้าหู้ทอดปกติก็อร่อย เอออืมอืม
แต่อันนี้มันอาจจะมีรสชาติเพิ่มมากขึ้นมีความเค็มมีกลิ่น
แล้วก็กินกับน้ำจิ้มที่แบบรสชาติเขาอาจจะเป็นเอกลักษณ์หน่อย
แล้วก็มีผักโรยกรอบรสชาติจัดจ้านแต่ว่าราคาตอนนี้ก็อาจจะแพงอยู่
เพราะว่า ไม่รู้ เหมือนกันใน เมืองไทยยังมีได้ อยู่หรือเปล่าใช่ไหม คือจริงๆถ้าเกิดที่ หากิน ได้เมนูเนี้ยได้ยิน ชื่อเสียงน้อง มานานพอได้เจอตัวจริง น้อง เก่งตัว เรกว่า ที่พี่นึกไว้
ก็จะ มีเต้าหู้เหม็น เยอะ นะคะ แต่ละ รสชาติก็แตก ต่างกันออก ไปยังไงโดย สร้าง ร้าน ก็ ปรากฏ ว่าต้องลอง นะของ ขึ้นชื่